สวัสดีครับ สวัสดีครับ ข่าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะ สวัสดีพี่หนุ่มด้วยนะครับผม สวัสดีน้องเมย์ด้วย สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
นี่คือรางวัลนัตราชนะครับเป็นรายการเล่าข่าวยอดเยี่ยมนะครับ
ในสาขานี้นะฮะแล้วก็ได้รับมอบมาเรียบร้อยแล้ว ครับผม
ก็เลยเอามาตั้งนะครับเพื่อเป็นเกียรติเป็นสีกับรายการหน่อย
ขอบพระคุณมากที่มอบรางวัลนี้ให้กับพวกเรานะคะ
คือต้องบอกจริงนะคือ ในฐานะที่เราเองเป็นพิธีกรในรายการนี้มาตั้งแต่แรกนะ
เราไม่เคยคิดเราจะได้รางวัลอะไรเลยนะ เพราะเหมือนกับรายการเรามันเป็นรายการ เล็กๆอะเออแล้ว อ่า
ไม่น่าจะมีชื่อเข้าชิงได้ ใช่นะครับแต่อย่างน้อยมันก็เนอะก็ก็โอ
ขอบคุณด้วย เราทำมากี่ปีนะเจ็ดปีกว่า เจ็ดปีนะเจ็ดปียังเราทำมาเจ็ดปีใช่ไหมแองจี้
ปีฮะ ใช่ นะครับผม เข้าปีที่แปดแล้วด้วย นั่นแหละ
ของชาวมีเคยชื่อเข้าชิงสองครั้ง แต่ไม่ใช่พอได้รางวัลปุ๊บลดรายการหยุดเลยไม่ใช่นะ
ไม่หยุดนะไม่หยุด เดี๋ยวใจเย็นพี่คะ
งานกันต่อไปนะคะคุณผู้ชมจะได้อยู่กับเราไปตลอดแบบนี้นะคะครับผม
วันนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยแปดสิบสาม รายด้วยกัน
ยอดผู้เสียชีวิตยังอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบสองรายนะคะ

ทางด้านคุณอนุทินชาญวิรากุลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข

วัคซีนไฟเซอร์จะเข้ามาก่อนสองล้านโดสนะคะ
แล้วก็จะทยอยส่งให้ครบสามสิบล้านโดสที่เรามีการสั่งไปนะคะ
ดังนั้นช่วงตุลาคมถึงธันวาคม

โดยจำนวนวัคซีนก็คือสามารถฉีดได้มากกว่า เก้าแสนโดสต่อวัน

สำหรับกลุ่มเป้าหมายในการฉีดวัคซีนไฟเซอร์ก็คือ
เด็กอายุสิบสองปีขึ้นไปค่ะ
โดยกรรมการวิชาการกำลังหาข้อสรุปอย่างเต็มที่เลย
เรื่องของการฉีดวัคซีนไฟเซอร์ให้กับเด็กนะคะ
ก็คืออันนี้คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหา
ส่วนผู้ใหญ่นั้นอาจจะฉีดเป็นเข็มสองหรือว่าเข็มสาม
ซึ่งการฉีดเข็มสามนั้นจะเริ่มต้นในเดือนตุลาคมเป็นต้นไปค่ะ
ในผู้ที่ฉีดวัคซีนซีโนแวคไปสองเข็มนะคะ
แล้วเมื่อถามว่าจะเริ่มดีเดย์ฉีดวัคซีนไฟเซอร์ให้เด็กได้เมื่อไหร่
คุณอนุทินก็เลยบอกว่าวัคซีนสองล้านโดสจะเข้ามาวันที่ยี่สิบเก้ากันยายน
และจะส่งให้กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ตรวจรับรองรุ่นการผลิต
ใช้เวลาประมาณไม่เกินหนึ่งสัปดาห์ค่ะ
แต่เข้าใจว่าทางไฟเซอร์เองก็ทำเอกสารมาล่วงหน้าเรียบร้อยแล้ว
เมื่อเอกสารพร้อมก็น่าจะตรวจปล่อยวัคซีนออกมาได้เร็ว
ขณะเดียวกันในแพทยงผู้วรวรรณหัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญ
เฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิกภาควิชากุมารเวชศาสตร์
แพทยศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยค่ะ
ท่านก็มีออกมาโพสต์ข้อความนะคะ
ระบุเรื่องของโควิดสิบเก้าวัคซีน
ภูมิต้านทานที่เกิดขึ้นจากการติดเชื้อ
หลังจากได้รับวัคซีนครบสองเข็ม
ก็จะเห็นว่าคนที่ได้รับวัคซีนเชื้อตายสองเข็ม

เมื่อมีการติดเชื้ออาการจะลดลง
ไวรัสจะกระตุ้นภูมิต้านทาน
เหมือนการให้วัคซีนอีกหนึ่งครั้ง
ทำให้ระดับภูมิต้านทานที่เกิดขึ้นสูงมาก
เมื่อเปรียบเทียบกับคนที่ไม่เคยฉีดวัคซีนมาก่อน

อันนี้ภูมิต้านทานจะห่างกันถึงกว่าหนึ่งร้อยเท่า
ในผู้ที่ฉีดวัคซีนครบสองเข็มแล้ว

การกระตุ้นภูมิต้านทานนั้นจะขึ้นเร็วมากเลย
ภายหลังจากการติดเชื้อไม่กี่วัน
จึงสามารถที่จะกำจัดไวรัสได้เร็ว

ถึงแม้วัคซีนจะเป็นสายพันธุ์อูฮัน

การติดเชื้อไวรัสสายพันธุเดลต้า

ว่าไม่มีความจำเป็นที่จะต้องกระตุ้น

หรือว่าฉีดวัคซีนเพิ่มเข้าไปอีก
ยกเว้นว่าคนที่ติดเชื้อแล้วเนี่ย

การกระตุ้นจะต้องใช้เป็นเวคสเตอร์ไวรัส

สำหรับคนที่เคยติดโควิดมาแล้ว

เพราะฉะนั้นอย่างพี่เองเนี่ย

แต่คุณหมอบอกว่าตอนนี้อาจจะยังไม่จำเป็น

ของคนที่แบบว่าเคยติดโควิด
แล้วยังฉีดวัคซีนไม่ครบอะไรอย่างนี้

คือตอนนี้คุณหมอบอกไม่มีความจำเป็น

เราจะมีการแบบเริ่มฉีดถูกไหมคะ

เขาบอกว่าถ้าติดเชื้อไวรัสสายพันธุเดลต้า

คุณอนุทินบอกว่าไปบูสเข็มที่สาม ใช่ พี่หนุ่ม

เพราะฉะนั้นแล้วคุณหมอก็ออกมาแจ้งว่าถ้าสมมุติว่าติด
เคยติดมาแล้วก็จะมีภูมิมาเนี่ยประมาณ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นก็ไม่ควรไปฉีดนะครับนะฮะอันนี้ก็
แจ้งให้ทราบกันแต่วันนี้ก็มีเรื่องน่ายินดีก็คือว่าผู้เสียชีวิตนี่ลดลงมาเยอะมากเลยนะฮะ นะครับ ผมใช่ฮะ อ่าใช่ครับคลัสเตอร์ตามในจังหวัดต่างๆก็เยอะมาก หนึ่งร้อย สามสิบสองราย คลัสเตอร์เยอะมากนะพี่ตอนนี้
ส่วนใหญ่จะเป็นโรงงานนะครับแล้วก็สถานชุมชนต่างนะครับ

เพลงราริสานะครับก็คือแกบอกว่านำงานหัตถสินนะฮะ
แล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวไทยเนี่ยออกไปโชว์ทั่วโลกเลยนะครับ
คือวันนี้นะครับคุณธนกรวังบุญคงชนะครับ
โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะท่านก็เปิดเผยบอก
ว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายมนตรีเนี่ยนะฮะมีความชื่นชม
แล้วก็ภูมิใจนะครับที่นักออกแบบไทยเนี่ยสามารถนำวิจิตศิลป์นะฮะ
ในแขนงต่างเนี่ยนะครับมาสร้างสรรค์ร่วมกับอุตสาหกรรมบันเทิงสมัยใหม่
ตรงกับโมเดลเศรษฐกิจ บี ซี จี ของทางรัฐบาลนะฮะ
ซึ่ง เอ็ม วี ของคุณลิซ่าเนี่ยนะครับ ที่มีการสอดแทรกงานหัตถศิลป
แล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของไทยเชื่อว่าจะสร้างความมั่นใจนะครับ
ให้กับทางอุตสาหกรรมบันเทิง และออกแบบแฟชั่นไทยนะครับ นี่ฮะ
ในการนำทุนทางวัฒนธรรมเนี่ยมาต่อยอดเป็นสินค้าบริการ
สร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจนะโดยไทยนั้นมีตลาดประเทศเพื่อนบ้านนะครับ
และในภูมิภาครองรับอยู่แล้ว ทั้งนี้นะครับท่านนายกรัฐมนตรีเองเนี่ย
ได้มีการชื่นชมความสำเร็จของศิลปินไทยทุกสาขาศิลปะดนตรีภาพยนตร์
ออกแบบดีไซน์ครับรวมไปถึงบุคคลที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะฮะ
เพราะสะท้อนให้เห็นถึงความทุ่มเทจนประสบความสำเร็จ
เชื่อว่าจะช่วยจุดประกายให้กับเยาวชนไทยนะครับรวมไปถึงผู้สูง
รวมไปถึงผู้ที่อยู่ในอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ของไทยนะครับ
ในการนำศิลปะวัฒนธรรมไทยนั้นมาสร้างสรรค์นะครับ
เพื่อเป็นการเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจนะฮะ
แล้วก็ให้เป็นที่รู้จักระดับโลกด้วยครับผม
ขณะเดียวกันนะครับทางคุณแม่ของน้องลิซ่านะครับ
ได้มีการโพสต์ข้อความระบุบอกว่าขอบคุณทุกคนที่รักน้อง
และเผื่อแผ่มาถึงครอบครัวของน้องนะคะจริงแล้วครอบครัวเรามีกันหลายคน
แต่อาจจะเห็นหน้ากันไม่หมดเพราะบางคนก็อยากรักษาความเป็นส่วนตัว
ไม่อยากออกสื่อ คุณแม่ขอร้องว่าอย่าไปรบกวนเขาเลยนะคะ ครับ
ล่าสุดมีนักข่าวบุกเข้าไปหาคุณยายถึงที่บ้าน
ขณะที่ท่านเองเนี่ยกำลังพักผ่อนนะครับ
ก็โดยที่จริงแล้วเนี่ยไม่ได้มีการขออนุญาตก่อนด้วยนะครับ
แล้วก็ไปถ่ายรูปคุณยายก็ก็งงงอยู่แล้วก็ไปสัมภาษณ์คุณยายด้วยนะฮะ
ครับเนี่ยนะครับก็คือในตอนที่หลานสาวไม่อยู่บ้านเนี่ยนะ

คือนี่เนี่ยคุณแม่บอกว่าไม่ใช่ครั้งแรกนะที่เกิดขึ้นนะครับ
หวังว่าคงจะไม่มีอีกเป็นครั้งที่สามนะคะอุ้ยอืม

เข้าไปโดยภารการนี้ เนี่ยนะฮะตอนนี้นะครับหลานสาวก็โทษตัวเองตลอด
สงสารหลานสาวมากเลยค่ะ ค่ะ อืมก็แจ้งมา
ที่ส่วนตัว ถ้าจะทำอะไรก็ต้องบอก ถูกต้องนะครับ
บางทีก็ไม่ได้แจ้งคุณยายก่อนคุณยายก็ไม่รู้ตัวมาก่อน
ไม่ทราบมาก่อนก็เข้าไปสัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ยครับอืม
ซึ่งมีข่าวไปสักพักแล้วครับแต่วันนี้ถ้ามีวงจรปิดครับ
เผยนะฮะพลเมืองดีเนี่ยขัดขาคนร้ายสาวสิบเจ็ดปีจี้ชิงทองครับ
เสียหลักล้มจนตำรวจตามจับได้นะครับภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะฮะ
กรณีที่เยาวชนหญิงอายุสิบเจ็ดปีใช้อาวุธมีดทำครัวปลายแหลมครับ
จี้ชิงทรัพย์ร้านทองเยาวราชฮะนะครับของห้างสรรพสินค้าชื่อดัง
สาขารัฐนาธิเบสล่าสุดครับภาพจากกล้องวงจรปิดเผยให้เห็นภาพนาที
คนร้ายชิงทองก่อนจะวิ่งออกจากห้างครับแต่พลเมืองดีเนี่ย
นั่งอยู่บริเวณศูนย์อาหารได้เห็นเหตุการณ์ก็ช่วยขัดขาจนเสียหลักล้มลงไป
ทำให้เจ้าที่ตำรวจสามารถควบคุมเอาไว้ได้นี่ครับดูฮะ
วิ่งกำลังวิ่งครับนี่ครับโอ้โห ขัดขาอย่างนี้เลยฮะนะครับ
นี่ฮะพลเมืองดีของเราทางด้านดาบตำรวจนัทพลมวลเกษมครับ
ผู้บังคับการการป้องกันและปราบปรามสพรัฐนาธิเบศเนี่ย
มีเหตุการณ์โวยวายเกิดขึ้นครับแล้วก็มีการป้นร้านทอง
เตรียมอาวุธปืนไว้ก่อนเพราะไม่ทราบอาวุธคนร้าย
เมื่อพบคนร้ายจึงเข้าจับกลุ่มทันทีพบว่าคนร้ายเป็นผู้หญิงนะครับ
ส่วนสาเหตุที่เธอลงมือเพราะว่าต้องการหาเงินไปฝากเข้าบัญชีธนาคาร
เนื่องจากหลงเชื่อคำชักจูงจากบ้านแชร์ในโลกโซเชียล
จึงนำเงินชดเชยการเสียชีวิตของพ่อเนี่ยไปลงทุนในกลุ่มบ้านแชร์ครับ
แต่ปรากฏว่าถูกกลุ่มบ้านแชร์ดังกล่าวโกงเงินไปกว่า ห้าหมื่น บาทฮะ
นั่นก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เธอต้องออกไปจี้ชิงทองนั่นเอง
เพราะว่าโดนแชร์เรียกได้ว่าเท้าแชร์หนีนั่นเอง

ก็ โดนจับได้เป็นที่เรียบร้อยต้องชื่นชมพลเมืองดีด้วยนะฮะ

ตัวน้องคนนี้เนี่ยตอนแรกที่เข้าไปที่ห้างแห่งเนี้ย
ตอนแรกอะใส่เป็นเสื้อสีดำเข้าไปอ่านี่นี่นี่ อ๋อพี่ท่านนี้ฮะ
ใช่ตอนแรกก็ใส่เสื้อสีดำเข้าไปน้องผู้หญิงอะ
เสร็จปุ๊บก็ห้องน้ำก่อนแล้วก็ไปเปลี่ยนเสื้อเหมือนกับใส่สีเหลืองออกมา
แล้วก็เดินถือจดหมายมาวางแล้วที่มืออีกข้างหนึ่งก็ถือมีด
คือในจดหมายเนี่ยบอกว่าให้เอาเงินกับทองเนี่ย มาให้หมดนะครับ
แล้วก็บอกว่าชีวิตคุณเป็นของคุณอะไรประมาณอย่างนั้นน่ะ เออ อือฮึ
ส่วนตัวพนักงานเองเนี่ยก็เอาทองเนี่ยนะฮะโกยโกยขึ้นมาแล้วก็วาง
ให้น้องเองเนี่ยได้เอาใส่ในกระเป๋าไปนะครับแล้วพอสุดท้ายแล้วเนี่ย
ปรากฏในระหว่างที่กำลังโกยอยู่อย่างเงี้ยเอาทองเอาขึ้นมาเยอะเยอะเนี่ย อ่าฮะ
ทางฝั่งของพลเมืองดีคือพี่เมื่อสักครู่เนี้ยเขาเห็นอยู่แล้ว เอ่อ อืม
เขาเห็นอยู่แล้วว่าเออมันแปลกเขาก็เลยทำทีไปนั่งกินข้าวต่อ
ปรากฏ น้องคนนี้ ก็วิ่งสวนออกไป อ่าเขา เห็นเขาก็เลยเอาขาเนี่ย อ๋ อ
สกัดให้ล้มพอล้มเสร็จปุ๊บเนี่ยทางเอ่อ ไม่ใช่เป็นแม่บ้าน ที่ตำรวจ
อ่า เป็นแม่บ้านแล้วก็พนักงานที่อยู่ในในในร้านฟาสต์ฟู้ดอะ
ก็เข้ามาช่วยรวบเข้ามาช่วยรวบมาล็อกแล้วก็เรียกสายตรวจมาแล้วก็ล็อกตัวน้อง
แสดงว่าพี่เขาเห็นตั้งแต่แรกแล้ว ใช่เขาผิดสังเกตตั้งแต่แรก
ก็เลยฟอร์มไปนั่งทานข้าว ลองฟังเสียงก็ดูไหมมีเมื่อกี้มีพูดอยู่นะ

พอดีเด็กเด็กในร้านทองอะมันจับทองใส่ถุงใส่ถุง
เห็นแล้วผิดสังเกตแล้ว อืม พี่ก็ไปเลยไปนั่งถ่ายรูปมันเอาไว้ไง
ถ่ายรูปบันทึกเอาไว้ ครับ เสร็จแล้วมันก็จริงดังคาดที่พอ เขาได้ทองเสร็จ
เขาก็วิ่งออกมาไงแล้วเด็กร้านทองก็เอามาช่วยด้วยช่วยด้วยป้นป้นทองป้นทองอะไรอย่างเงี้ย
อืม เขาตะโกนพี่ก็นั่งนั้นพี่ก็ทำไงก็ขัดขาพอดี
ขัดขาจนเขาล้มมาแล้วพอล้มปั๊บทั้งอาวุธที่เขาใช้ป้นอะ
มีดเป็นมีดตอนแรกพี่ไม่รู้ไงเหตุซึ่งหน้าก็เลยเอาขาไปดักเขาจนเขาล้ม
ครับ ล้มกิ้งเลยพอล้มกิ้งปุ๊บก็มีพวกแม่พวกแม่บ้านพวกนั่นก็มาจับตัวล็อกเขาแล้วพี่ก็ตะโกนบอกว่า
ให้จับเขาไว้เลยเพราะเขาปล้นร้านทองมา โอ้โห สุดยอด เนี่ยแหละครับ
แกก็สังเกตแกมองไปเรื่อยแกเห็นอะไรอย่างเงี้ยแกก็เลยแบบ ประสบการณ์
ถ้าคนอื่นก็ไม่ได้สังเกตแบบนี้ก็ ก็อาจจะหลุดรอดไปได้ ใช่ใช่ใช่

เห็นเอาเอาทองใส่ถุงแกก็เริ่มสังเกต
คือปรากฏว่าน้องคนนี้ก็เป็นเยาวชนแกก็บอกแกก็ตกใจนะ
ตอนแรกไม่รู้หรอกว่าเป็นผู้หญิง
เพราะแกน้องคนนี้ใส่หมวกแก๊ปแล้วก็วิ่งไป
ล่าสุดผู้อำนวยการโรงเรียนเนี่ยก็ดำเนินการประกันตัวน้องอายุสิบเจ็ดเรียบร้อย
เพราะว่าถือเป็นเยาวชนเรื่องนี้เดี๋ยวก็ต้องไปว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ
แต่ตัวน้องคนนี้ก็คือเหมือนแบบมีปัญหา

ไปลงทุนที่ออนไลน์ก็คือไปลงแชร์เนี่ยแหละครับ

เนี่ยมันเป็นลูกโซ่
ไม่ว่าจะเป็นแชร์ทุกรูปแบบเลย

คนกลุ่มมิจฉาชีพพวกนี้เขามีวิธีการหลอกล่อไง
พี่มันถึงแบบยอมแบบห้าหมื่นบ้างแสนบ้าง

ตรงมันก็มีข่าวทุกวันที่เราเห็น

ยิ่งไปอ่านบางเคสคุณรันทศมากเลยพี่

ใช่ต้องไปกู้ยืมเงินมาไปยอมแบบร้อยละสามสิบสี่สิบอะไรไม่รู้
แล้วก็แบบเอาเงินไปลงทุนสุดท้ายก็โดนอย่างนี้

เรื่องเงินเงินทองก็อย่าไว้ใจใครแล้วกัน

ไปดูเรื่องของฝนฟ้าอากาศกันสักนิดนึงค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาก็มีการเผยแพร่
โกยเซิน โกนเซินเนี่ยเดี๋ยวไม่แสดงว่าพี่ฟังอยู่ อะไรนะ
โกยเซินโกนเซินดีไม่โกนเพลิน

ไม่ใช่ซวยเกินไม่มีคำนี้เลย โกนเซิน

อยู่บริเวณชายฝั่งของเมืองกวางไง
ลงแล้วในขณะที่ร่องมรสุมพาดผ่านบริเวณภาคเหนือแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออันนี้ยังคงมีฝนตกหนักบางแห่ง
บริเวณจังหวัดมุกดาหารร้อยเอ็ดยะโสธรอำนาจเจริญ
บลราชธานีศรีสะเกดแล้วก็สุรินทร์
ขอให้ประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัย
ต้องระวังอันตรายจากฝนตกหนัก
ส่วนอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพันธ

ก็เป็นนายกเทศมนตรีนะคะอยู่ที่จังหวัดพิจิตร
ก็มีการเปิดเผยบอกว่าในพื้นที่มีสามชุมชน
ก็จะมีชุมชนสรรเจ้าชุมชนใต้แล้วก็ชุมชนสะหลวง
ถูกน้ำท่วมกว่าสองร้อยหลังคาเรือนเลยค่ะ
โดยเกิดจากฝนตกหนักติดต่อกันหลายวัน
ส่งผลให้มีมวลน้ำสะสมไหลหลาก
เทือกเขาลงมาท่วมบ้านเรือน

ตอนนี้ปริมาณน้ำที่รับน้ำมาจากจังหวัดสุโขทัย

ทำให้ระดับน้ำนั้นเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
โดยระดับน้ำที่สถานีวัดน้ำอำเภอสามงามนะคะ
อยู่ที่ สี่จุดสี่สอง เมตร
แล้วก็มีปริมาณเพิ่มขึ้นจนล้นตลิ่ง
เข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนในพื้นที่หมู่สิบเอ็ดค่ะ
โดยน้ำท่วมสูงเจ็ดสิบเซนติเมตร
บางจุดนี่ท่วมขังเกือบหนึ่งเมตรกันเลยค่ะ
เรื่องต้นเจ้าหน้าที่ก็มีการเร่งเคลื่อนย้าย
ช่วยเหลือผู้ประสบภัยพร้อมกับขนย้ายสัตว์เลี้ยงด้วย
สิ่งของนะคะไปไว้ในที่ที่ปลอดภัย
รวมทั้งมีการเอากระสอบทรายมากั้นค่ะ
ให้น้ำเนี่ยทะลักเข้าร้านค้าภายในตลาดด้วยนะคะ
แล้วก็สถานที่ราชการในเขตเทศบาลตำบลหลายแห่งค่ะ
ทั้งนี้ด้วยความที่มวลน้ำไหลบ่าลงมาอย่างรวดเร็ว
จึงทำให้พัดพาเอาเศษวัสดุกิ่งไม้ต่าง
แล้วก็วัชพืชมาปิดทางระบายน้ำไปหลายจุดเลย
เลยมีการเร่งกำจัดเศษนะคะต่างให้ไหลลงคลองอย่างรวดเร็ว

นึงแล้วก็คือน้ำยังไม่ลงแล้วตอนนี้กลายเป็นเริ่มเน่า
ตอนนี้เป็นสีเขียวนะฮะนะครับ

มีคนส่งเข้ามาบอกว่าเมื่อกี้ได้ยินเป็นเหมือนพี่เลย
สวยเกิน สวยเกิน

แต่มวลน้ำเหนือก็มาเห็น เริ่มแบบใช้แบ็คโฮลขุด

มันจะนี่ไหมพี่เพราะว่าล่าสุดก็เห็นมีข่าว
เขาบอกว่าเขื่อนตามเขื่อนสี่นะ
สี่เขื่อนในทั่วประเทศของเราเนี่ยน้ำเริ่มเยอะแล้ว
มีคนถามมาบอกว่ายังไง
พี่หนุ่มอย่านั่งเก้าอี้ตัวกลางนะคะมันอาถรรพ์มากทัวร์ลงทุกคน

พี่เมย์หนูมีวิธีช่วยพี่เมย์นะ เพิ่มเก้าอี้อีกตัวเป็นสี่ตัวไงจะไม่มีตรงกลาง ทำยังไงคะคุณ แต่ไม่มีใครนั่งนะแองจี้ขึ้นมานั่งมาล่ะ แองจี้นั่งเนี่ยนั่งนี่เตี้ยๆอย่างงี้ น้องชอบแบบนี้มากกว่าพี่ คือ ไม่อยู่ตรงนี้มันรู้สึกแบบบางทีเรา แหนเราเนี่ย ส่งเก่ง
ก็ไม่ได้เป็นเป้าไงอ๋อมันก็จะแบบเออพอเป็น
เป็นเป็นเป้ามาอยู่ไฟ follow ส่องเยอะเราก็รู้สึกลำตัวลำบาก มันเป็นฮวงจุ้ยหรือไง มันเป็นฮวงจุ้ย ใช่ มีวิธีแก้ อะน้องรถเมย์จะกอดไว้แน่นๆก่อนเลย แก้ฮวงจุ้ยแก้ฮวงจุ้ย ทำไงคะพี่ เอาเก้าอี้มาเติมดีกว่ารถเมย์ว่าจริงๆอย่าคิดอะไรเยอะเอาเก้าอี้มา มีคนถาม
เข้ามาเยอะบอกว่าวันนี้ทำไมมดดำไม่มา ก็มดดำ อ่าฮะ
เนี่ยเขาเตรียมตัวในการที่จะแถลงข่าว นะฮะคือคือวันนี้เดี๋ยวเขาต้องมีการแถลงข่าวในรายการของเขา นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามดดำมานั่งอยู่ตรงนี้วันนี้เนี่ยผม ว่าวันนี้มันก็คุณดูยังไม่เหมาะสม นะฮะเพราะว่าถ้าเกิดมาเนี่ยแน่นอนก็คงจะต้องมีการพูดคุยเรื่องนี้กันอยู่แล้วใน รายการ นะฮะแล้วก็ถ้ามดดำมาขอโทษในรายการนี้ผมว่ามันก็คงจะไม่ใช่ครับอือฮึ อ่าฮะ ครับผม ใช่ ใช่ฮะ เรื่อง คุณจะต้องไปขอโทษในรายการ ถูก

คือจากกรณีนะครับที่เกิดเหตุไฟไหม้ศาลาเก็บสรีระสังขารนะครับอดีตเจ้าคณะอำเภอพุทธไทยสงฆ์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ คือไฟไปไหม้ตอนกลางคืนนะฮะทำให้โครงหลังคาฝ้าเพดานแล้วก็โลงเย็นเสียหายแต่ว่าร่างกายของหลวงปู่เนี่ยไม่ได้รับการระคายเคืองอะไรเลยนะครับ ญาติโยมศิษยานุศิษอืม ย์เนี่ยก็แห่ไปกราบไหว้ เพราะเชื่อว่านี่คือสิ่งอัศจรรย์ครับคุณผู้ชมครับ ล่าสุดนะฮะเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลพุทธไทยสงฆ์ครับได้ช่วยกันเก็บข้าวของเครื่องใช้ ครับ
พระพุทธรูปนะครับแล้วก็ทำความสะอาดนะฮะ
อุ้ยเสียงอะไรครับ ตกใจนะเนี่ย
กำลังอ่านอยู่เสียงดังขึ้นมาเนี่ย ขวัญอ่อนเนี่ย
กำลังพูดถึงสรีระหลวงปู่เลยนะครับเออเนี่ยนะครับก็คือเอ่อ
ที่เขาไปทำความสะอาดบริเวณสาราเนกประสงค์ภายในวัดพลทอง
หลังจากถูกไฟไหม้นะครับแต่ที่สร้างความฮือฮาอย่างมากครับ
ก็คือสรีระสังขารของพระครูวิราชธรรมคุณ ครับ
ที่บรรจุอยู่ในโรงเย็นแต่ว่าไม่เป็นอะไรนะฮะ

ซึ่งทางวัดเองได้ทำการเคลื่อนย้ายสรีระสังขารของหลวงปู่วิราชเนี่ยนะครับ
ไปไว้ที่สารารับรองภายในวัดก่อนชั่วคราวนะครับ
ส่วนทางด้านนายสุนันพวงโต
ก็เปิดเผยบอกว่าพระครูวิราชเนี่ยนะครับหรือว่าหลวงปู่วิราช
เจ้าคณะอำเภอได้มรณภาพลงเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมปี หกสี่

มารับร่างของหลวงปู่ได้จากนั้นคณะสงฆ์และกรรมการวัดจึงได้ร่วมกันหาลือนะครับแล้วก็มีมติว่าจะประกอบพิธีพระราชทานเผลิงศพหลวงปู่วันที่๑๑ธันวาคมดังนั้นนะทางวัดจึงได้มีการนำร่างของหลวงปู่บรรจุในโลงเย็นอ่าแล้วก็เก็บเอาไว้ที่ศาลาอเอนกสงฆ์นะครับครับผมเมื่อเวลาประมาณส
ศาลาที่จุกไฟไหม้ได้รับความเสียหายไม่หมดนะฮะไม่ทั้งหมดนะครับแต่ว่ากรรมการวัดเห็นว่าควรจะลื้อสร้างใหม่ซะเลยนะครับเพื่อความปลอดภัยของพระทรงและก็ญาติโยมขณะที่ทางนางวิรัยรักษ์บุญสะอาดเขาบอกว่าตนเองนั้นรู้สึกเสียใจนะครับที่เกิดเหตุเพลิงไหม้แต่ก็อัศจรรย์ใจนะครับที่ร่างของหล
อะไรฮะ ซึ่งตอนที่ช่วยเก็บกวาดทำความสะอาดเนี่ยนะก็ไปเห็นตะภาพน้ำตัวเล็กๆจึงหยิบขึ้นมาดูปรากฏไปเห็นที่ใต้ท้องมีตัวเลขด้วย นี่เราพูดถึงหลวงปู่ไปเกี่ยวกับตะภาพเนี่ย ฮะ อ้าว อ๋อ ปาฏิหาริย์ไง พี่อาจจะเป็นแบบสิ่งที่แบบว่าอยู่กับหลวงปู่มาแล้วก็เนี่ยมันเกิดขึ้นในวันนี้พอดีไง นะฮะ ตะ ภาพมา พอดี

ถ้าสภาพกระดองมันจะซีดกว่านี้ไหม

สภาพกระดองมันจะสีมันจะจางกว่านี้พี่

ใช่มันคือแป้งลงตภาพ

มันคือแป้งไปอีก ครับผมนะฮะ
นะ ดูกันเองนะครับคุณผู้ชมครับ

เดี๋ยวไปดูอีกคลิปนึงค่ะคลิปนี้เป็นอุทาหรณ์

อยู่บนแหลกหลังคาค่ะปรากฏว่า

รถปรากฏว่าคนที่อยู่นั่งข้างบนนะคะ

อุทาหรณ์สำหรับคอที่เป็นแบบสายเที่ยวอะค่ะ

คือมีคนนั่งอยู่บนหลังคาเนี่ยแหละค่ะ
โดยที่รถนั้นกำลังขับฝ่าสายน้ำมาด้วยความเร็ว
สุดท้ายเกิดสะดุดกับโขดหินที่อยู่ข้างล่างแล้วมองไม่เห็น
คนก็เลยร่วงลงมาตกลงไปในน้ำ
หลังจากคลิปถูกเผยแพร่ออกไปก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กันค่ะ
บอกว่าเหตุการณ์นี้มันอันตรายจริง
แค่ไหนที่จังหวะร่วงไม่ถูกรถเหยียบซ้ำ

อันนี้ก็รีบเข้าไปช่วยเหลืออย่างรวดเร็วเลยล่ะค่ะ

เขาก็คงตกใจด้วยนะว่ามันมองไม่เห็นเนี่ยค่ะ
ดูสังเกตดีนี่คือหล่นลงมาตรงล้อหลังพอดีนะฮะ
แล้วก็โชคดีที่ตรงนั้นไม่มีหินก้อนใหญ่อยู่ด้วย

นอนดึกไหมเมื่อคืนอาจจะนอน ดึก พักผ่อนน้อย

เพราะพี่เป็นคนดีไงพระคุ้มครอง

ไม่พูดแปลกๆเราเนี่ยครับผมหลอนทั้ง
ครับคุณผู้ชมครับชาวบ้านขนลุกฮะหลังเห็นแม่ชีเต้นรำ
กับโครงกระดูกครับ ในสุสานร้างครับ ทำไมอะ
เรื่องนี้ฮะวันที่สิบสามกันยาสำนักข่าวรายงานว่า
สุสานเก่าแก่แห่งหนึ่งในเมืองฮาวประเทศอังกฤษนะครับ
ชาวบ้านต้องเจอกับเหตุการณ์ภาพสุดขนลุกที่ผู้ชมเห็นอยู่นี้
เมื่อหญิงสาวในชุดแม่ชีสีขาวกำลังเต้นอย่างสนุกสนานกับโครงกระดูกแล้วก็โครงกระดูกสุนัขจำลองนะครับ
ก็ดึงดูดความสนใจนะครับเป็นผู้คนเป็นอย่างมาก
มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์นะครับแล้วก็มีอนุสาวรีย์เนี่ยสำคัญต่างๆมากมายครับ
ซึ่งสุสานถูกสร้างขึ้นในปีพุทธศาสตร์สองพันสามร้อยเก้าสิบนะฮะ

หมายความว่า มันไม่ได้ใช้งานมาเกือบห้าสิบปีแล้วครับคุณผู้ชม
แล้วแต่ทำไมเนี่ยยังมีแม่ชีไปยืนเต้นรำอยู่ตรงนั้นได้
อันนี้ก็น่าคิดในกันน่าแปลกเหมือนกัน

หลังจากที่เห็นว่ามีใครบางคนเนี่ยกำลังยืนถ่ายทำอะไรบางอย่าง
อยู่ใกล้แม่ชีพวกเขาก็จึงคิดว่า
มันอาจเป็นส่วนหนึ่งของการถ่ายทำคลิปลงโซเชียล
หรือโครงการศิลปะนั่นเองครับนะฮะ

ถูกต้องเพราะว่าปิดมาห้าสิบปีนะปล่อยร้างมา
แล้วอยู่ดีแม่ชีมาเต้นกับโครงกระดูก
อันนี้ก็ตกใจเหมือนกันแต่พอไปสังเกตดูอีกทีอ๋อ
มีทีมงานน่าจะเป็นเรื่องราวของการถ่ายคลิปลงโซเชียล
อันนี้ก็เคลียร์กันไปเรียบร้อยสำหรับเรื่องนี้นะครับ

เอาล่ะ พักกันสักครู่หนึ่งค่ะ เดี๋ยวกลับมาครับ ครับ
มาที่ข่าวของคุณพี่มดดำของเรากันนะคะ
เรียกว่าเจอมหากรรมทัวร์ลงไม่พักจริงสำหรับคุณมดดำคชาภา
หลังจากที่เจ้าตัวเนี่ยมีการรายงานความสำเร็จของสาวลิซ่าแบ็คพิ้ง
แต่ก็มีการพูดพาดพิงถึงคุณนิชคุณนะคะแล้วก็น้องแบมแบมด้วย
ล่าสุดเนี่ยคุณพี่มดดำเองเขาก็มีการไลฟ์สดชี้แจง
เขาก็เขียนบอกว่าสำนึกผิดกับสิ่งที่ได้ทำลงไป
และขอโทษทั้งตัวศิลปินแฟนคลับและทุกคนที่เกี่ยวข้อง
ตนไม่ได้มีเจตนาเปรียบเทียบหากจะส่งคำขอโทษครั้งนี้ไปถึงน้องได้
ขอกราบขอโทษจากหัวใจครั้งนี้สำนึกกับสิ่งที่ตัวเองทำไป
สำนึกกับสิ่งที่พูดไม่คิดพร้อมขอทบทวนและปรับปรุง
เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก
ตนเห็นทุกความเคลื่อนไหวของครอบครัวน้องแบมแบม
พร้อมขอโทษทั้งศิลปินครอบครัวและแฟนคลับของนิชคุณและแบมแบมจากใจจริง
ขอใช้ไอจีในการติดต่อสื่อสารกับทุกคน
ยืนยัน ไม่ได้มีใคร บอกให้ ทำ ค่ะแต่ คิดว่าเราต้องทำ ขอโทษเหล่านี้ไ ปถึง น้องๆเขาได้กล่า
ก่อนจะทิ้งท้ายว่า จะขอโทษอย่างเป็นทางการอีกครั้งในรายการแฉคืนนี้นะคะ

จะเป็นการขอโทษแบบเป็นทางการอีกครั้งหนึ่ง
อย่างที่เราไปทำให้เขาไม่สบายใจ
ครั้งนี้ขอพูดคำเดียวว่าสำนึก

สำนึกและจะขอทบทวน
แล้วก็จะขอปรับปรุง ไม่ให้เกิดเหตุการณ์อะไรอย่างนี้ขึ้นอีก
ถ้าสมมติไลฟ์นี้ไปถึงแต่แบมแบมได้
ขอขอโทษแบมแบมอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
แล้วขอบที่สำคัญที่สุด

แล้วก็ขอโทษแฟนคลับนิชคุณทุกคน
ครั้งนี้ อยากจะหาว่าอะไรเลยนะ
แต่ขอใช้ ไอจีของตัวเองเนี่ยแหละ
ในการที่สื่อสารไปแค่นี้แล้วกัน
เพราะว่าตัวเองตัวเองก็ไม่รู้จะติดต่อสื่อสารกับใครยังไงแล้ว

ขอจบไลฟ์พรุ่งนี้จะเป็นการขอโทษอย่างเป็นทางการอีกครั้งแล้วกันนะฮะ

มันต้องทำอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วว่า

เขาเห็นเห็นเห็นที่สิ่งที่พี่ชายเขา
พี่ชายแบมแบมรู้ถึงเลยว่า

ไปสร้างเรื่องราวให้เขาเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ

นั่นก็เป็นคลิปล่าสุดของน้องมดดำนะครับ
ที่ออกมาพูดถึงเรื่องราวนี้นั่นเอง
ครับผมก็เดี๋ยวรอฟังคืนนี้นะครับ

ที่ผมได้มีโอกาสพูดไปแล้ววันนี้เหมือนกัน
ว่านี่คือบทเรียน

เนี่ยนะฮะเพราะเรื่องนี้บอกตรงว่าไม่มีใครช่วยได้

ใช้ ให้มันเกิด ประโยชน์ในการดำเนิน รายการหรือการ ทำงานต่อไปอะไรอย่างเงี้ย อืม เนาะ ในการดำเนิน ทำงานพิธีกรครับ อือฮึ นะฮะ อะ
มาถึงเรื่องราวน่ายินดีกันบ้างครับคุณผู้ชมครับ
น้องมิวนิษฐาครับคลอดลูกสาวแล้วเรียบร้อยครับ
ชื่อว่าน้องมารินนั่นเองทายาทหมื่นล้านนะครับ
ขอเหลืองสเขียวแสดงความยินดีกับน้องมิวด้วยนะครับผมแล้วก็คุณเซนด้วยนะครับผม
หลังสาวมิวได้คลอดลูกสาวคนแรกนะครับเป็นที่เรียบร้อย
ท่ามกลางความดีใจของทั้งสองครอบครัวนะครับโดยน้องมิวนิษฐาเนี่ย
คลอดลูกสาวคนแรกเมื่อวานนี้ที่โรงพยาบาลบำรุงราชนะครับ
พร้อมกับตั้งชื่อน่ารักว่าเด็กหญิงมารินคูหาเปรมกิจนะครับผม
หลังจากหามาหลายชื่อในที่สุดก็เคาะได้เป็นชื่อนี้ครับนะฮะ
น้องมารินมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับครอบครัวของน้องมิวนิษฐาด้วยนะครับ
นะฮะ โอ้โหน่าชังเชียว อ่าฮะ นะครับ หาวนะเห็นไหมล่ะ
น้ำหนักถ้าจะเยอะนะตอนแรกน้องตั้งใจว่าจะคลอดเองไหม
ยังไม่รู้ว่าตกลงน้องได้คลอดเองธรรมชาติหรือเปล่า
เพราะตอนแรกน้องก็ตั้งใจจะคลอดเองนะฮะ
ของพี่นี่คลอดธรรมชาติ คุณแม่นี่คลอดธรรมชาติ

ไม่ถึงตัวชาวอะเหรอ คลอดที่แก่งกระจาน ใช่
พูดเล่น พูดเล่นบอกคลอดธรรมชาติไง คือกลางธรรมชาติ อ๋อมันคือธรรมชาติคิดว่าทอดกลางแก่งกระจานคือธรรมชาติ อ๋อ แม่ไปพอดีวันนั้น

โอเคเคลียร์ขอให้ผ่านตรงนี้แล้วกันนะครับผม

พี่ตูนก็บอกว่าเห็นแล้วอยากท้องแทน
นี่คุณก้อยรัชวินเนี่ยคืออีกไม่กี่เดือนคุณก้อยกับคุณตูนเนี่ยนะฮะ

ล่าสุดนะฮะคุณก้อยเองก็ได้โพสต์ภาพสุดละมุนครับ
พร้อมกับเขียนรีวิวท้องแปดเดือนบอกว่า
ช่วงนี้ลูกตัวใหญ่ขึ้นหนักขึ้นมาก

เวลาก้มต่ำต้องค่อยย่อแบบสควอช
ผูกเชือกรองเท้าเองก็ไม่ได้

เวลาเดินรู้สึกว่าตัวเองเหมือนเพนกวินมาก
คุณพ่อต้องเอ่ยปากว่าเห็นแล้วอยากท้องแทน
คือฟังแล้วก็ยิ้มก้อยเลยบอกพี่ตูนว่า

แต่ถ้าพ่ออยากรู้ว่าตอนนี้แม่รู้สึกยังไง
ให้ลองถือลูกแตงโมเอาไว้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ดูจะพ่อเนี่ย ยิ้มอ่อนนะฮะแล้วก็หัวเราะแห้ง
เนี่ยนะครับคือปลตอนนี้ก้อยกับพี่ตูน
เริ่มใช้สัพพนามเรียกแทนตัวเองว่าพ่อกับแม่

เดือนหน้ามาแล้วแน่นอนนะครับผมนะฮะ

รถเมย์รถเมย์ทำไมเมื่อไหร่จะมี

พูดให้เบาเท่ามันมันฟังได้ยินไปเลยว่าจะมีลูก
พี่หนุ่มไม่เห็นเหรอล่าสุดก็ลงรูปคู่กับแฟนแล้วนะ

แล้วพี่บ่าวเท่าเขาเสียใจไหม
ปีนี้คือแบบ กังวลเรื่องโควิด
ก็เลยแบบว่ารอเลยไปก่อนนิดนึงอะไรอย่างนี้

บิกินี่เป็นไงสุดสุดแซ่บไหม แล้วไม่แล้วแล้ว

ลงได้ค่ะเขาก็บอกพอแล้ว

ไม่ห่วงเขาไม่ค่อยว่าค่ะอย่างเรื่องการทำงาน
หรือจะเล่นละครมีฉากอะไรอย่างนี้

แต่จริงส่วนตัวเขาก็จะไม่ได้แบบมาจุกจิกว่า
อันนั้นห้ามอันนี้ห้ามไม่เคยพูดอย่างนั้นเลย

ไม่พูดเลย แต่รถเมย์ก็ยังแบบลงลงในลักษณะที่แบบยัง

นะใช่ไหม

ใบเชียร์คำว่าเต็มใบ
เต็มใบคือคือเต็มเต็มภาพเต็มอะ

ยืนเต็มอะไรอย่างนี้
คือแบบยืนแบบโชว์ภาพ

ถูกอันนี้คือแบบเห็นว่าจะมีหันข้าง

คนที่ติดตามอยู่มันไม่จุใจเนาะ ใช่

ครึ่งใบ ครึ่งลูก

เหมือนแบบเขาเรียกไม่เต็มไปเขาเรียกว่าอะไรวะไม่ไม่เต็มตัว

เต็มตัวใช่เพราะคนที่พี่หนุ่ม
ถูก เพราะว่ามันต้องไม่ต้องเสียเวลาแบบ

เพราะว่าถ้าอย่างนั้นต้องซูมเต็มจอ
ถ้ายืนเดี๋ยวสามีบอกกลับบ้านเถอะกลับกลับไปกันใหญ่

ที่เกาะขามค่ะจังหวัดตราด
น้ำใสมากนะตอนแรกนึกว่าที่ภูเก็ต

แต่สวยเหมือนกันนะ ที่ตราดสวย น้ำใสมากแบบใสแจ๋วเลยอะพี่จะรู้สึกว่าต้องลงน้ำ

เห็นไหมล่ะ พี่เมย์แม่เบี้ยยังไม่จบใช่ไหมคะทีนี้
ยังค่ะ ยังติดตามต่อได้อีกสี่ตอนค่ะวันนี้ด้วยนะเป็นหนึ่ง ยังไม่ถึงตอนจบ
นี่ไงเขาบอกสามีบอกพอแล้วอะไรใครบอกนั่นน่ะ
สามีบอกพอแล้วหนูเขียนไงบอกสามีบอกพอแล้ว

เขาก็เลยมาแฮชแท็กตัวเขาเองว่าสามีบอกพอแล้วย้ำย้ำ

ในทะเลก็ครึ่งใบนะพี่หนุ่มผมดู
แล้ว เราสองคนเนี่ย นี่นี่

คือตอนแรกคิดว่าแบบว่าสามีแบบห่วงไง
ก็ห่วงนั่นแหละพี่แต่ว่าอาจจะมี limit อะไรอย่างงี้ เขา เขาจะไม่ ว่าอะไร
แต่เนี้ยทำงานไงแต่ก็สวยอะ
แต่ตอนทำงานหนูไม่ได้ใส่ชุดว่ายน้ำนะ

ทีมงานเขาอินเสิร์ตภาพเราก็เห็นน้ำมันใส
น้องผู้จัดการก็เลยบอกว่านิดนึง
ลงเปลี่ยนเป็นชุดว่ายน้ำเลยอย่างนี้เหรอคะ

เพื่อป้องกันแบบว่าต้องเปียกต้องอะไรอย่างนี้

ร็ว อ๋อ แล้วมุติว่าถ่ายงานเสร็จปุ๊บก็เล่นน้ำต่อเลย
น้ำมันใสมากจริงจริงอะใช่ใช่นี่นะไอ้เบาเท่ามาแล้ว
เขาขยี้ รูปสวยครับแต่อ่านแฮชแท็กแล้วน้ำตาร่วง
พี่หนุ่มเขาตั้งใจขยี้ให้พี่เบาแล้วเนี่ยจริง นี่เห็นไหม นี่เห็นไหม รักแรกมันแยกยาก นะฮะ ตาล่วง โอ้พี่บ่าว เลื่อนขึ้นมา ไปไหนแล้ว โอ้โหพี่บ่าวเท่า นะฮะ
นี่ถ่ายรูปท้องฟ้าเลย โถโถโถ อั อั นนี้เขาบอกว่าคุณหนุ่มเขาเป็นคนทันต่อเหตุการณ์
แต่ไม่เข้าใจว่าทำไมไม่เคยมีใครทันมุกพี่เช้าเลย
นะครับผมต้องขอเข้าไปคุณผู้ชมด้วยแล้วกัน เพราะอะไรพี่
อาจจะล่วงหน้าไปหนึ่งแล้วครับครับผมยังไงรีบตามมานะไม่ทันก็นั่งมอไซค์มาลูก
ก็ธรรมชาติไง ไปถึงไม่ทันแก่งกระจานไงพี่ไกลอยู่
โถข้อธรรมชาติแก่งกระจานบ้า
ก็บอกแล้วเหรอถ้าเขาใหญ่สระบุรีอาจจะเก็ตกว่า
โอเคต่อไปขออนุญาตจดนะอันนี้ห้ามเล่น
ครับผม อะเดี๋ยวพักให้พี่เช้าจดจดไว้ก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ
ไปดูข่าวเศร้ากันสักนิดนึงนะครับคุณผู้ชมครับ
เรื่องราวของทางคุณธมยันตรีนะฮะ
คุณธมยันตีเนี่ยเป็นนักเขียนชื่อดังท่านเสียชีวิตแล้วนะครับ

ศิลปินแห่งชาติครับเจ้าของนามปากกาธมยันตี เนี่ยนะครับ ซึ่งท่านเองเนี่ยได้เสียชีวิตลงอย่างสงบนะครับในวัย แปดสิบห้า ปี หลายคนโศกเศร้าเสียใจนะครับ กับ
การจากไปของท่านนะฮะ

เลยอืมเนี่ยนะฮะสำหรับประวัตินะฮะของคุณหญิงวิมลสิริภัยบูลนะครับ
เกิดวันที่สิบกรกฎาคมปีสองพันสี่
ท่านเป็นนักประพันธ์นวนิยายชาวไทยนะครับนามปากกาที่เป็นที่รู้จัก
ก็คือธมยันตี ลักษณวดีกนกเลขาโรสลาเรน มายาวดี ครับ อือฮึ
เนี่ยนะฮะก็คือเป็นนามปากกาของท่านนะครับ
แล้วก็ยังเป็นศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณศิลป์นะครับประจำปีพศสองพันห้า
ผลงานเนี่ยนะฮะเนี่ยครับเห็นไหมฮะ คู่กรรม ทวิภพ พิศวาสเลือดขัตติยา เห็นไหมฮะ มีดาวเรือง มีล่า เวียงกุมกาม ฮะ โอ้โห ฮะ อือฮึ ครับ โอ้ดัง
ดังดวงหารือไทยเนี่ยครับใบไม้ที่ปลิดปลิว
ที่น้องใบเฟิร์นเล่นก็ท่านก็ประพันธ์ด้วย โอ้โ หใช่ครับ ใช่ครับ
มีเอามาทำละครแล้วก็เป็นละครที่โด่งดังมากมายเลยทีเดียว
ครับผมโดยคุณรถเมย์เคยเล่นเรื่องไหน
รถเมย์เล่นเรื่องดั่งดวงหารุทัยค่ะเป็นเจ้าหญิงมณิสรา

พี่เคยเล่นคู่กรรมแต่ไม่ใช่เวอร์ชันพี่เบิร์ตนะ

แต่ว่ารู้สึกของพี่เบิร์ตนี่จะเป็นพี่ตาปัญญาเล่น

แล้วก็เคยเล่นเรื่องดาวเรือง

ตอนนั้นคุณอุ้มเป็นดาวเรือง

แล้วพอตอนหลังก็มาเป็นคุณยาย่า

เมื่อก่อนนี้ฮิตอยู่ฮิตมากเลยคำนี้ นะ ใช่

ท่านเขียนเยอะมากพี่เลี้ยงอ่าพี่เลี้ยง

หลายเรื่องที่เขียนก็คือตอนนี้ก็คือแบบ

อารมณ์แบบปลีกวิเวกแล้วเพราะว่าเคยไปเจอท่านที่เชียงใหม่
ท่านก็จะจัดพิธีแบบทุกปีอย่างนี้
คล้ายกับว่าเหมือนแบบสืบสารวัฒนธรรมอะไรต่าง
หลังก็คือชื่ออาสมแบบเหมือนคล้ายว่าเป็นล้านนา
คือลูกศิษย์ลูกสหายเยอะมากพี่ ที่บ้านก็จะโอ้โหแบบ ที่บ้าน
ทำเหมือนแบบดีมันจะสงบเย็น เทวาลัยประมาณนั้นค่ะ เทวาลัย

เคยได้มีโอกาสคุยกับท่านหลายครั้งเหมือนกัน
ก็จะโทรไปคุยกับท่านอะไรอย่างนี้นะฮะ
ทุกวันนี้ก็เหมือนยังเขียนนิยายอยู่มั้งคะ
น่าจะนะแต่เห็นบอกว่าท่านท่านจากไปโดยการที่ท่านท่านกำลังนั่ง

ก็แล้วท่านก็แล้วท่านก็ไป หลับไปเลยอย่างนั้นอะ
ใช่ชื่อร้านนาเทวาลัยใช่ไหมครับ

โอ้แสดงว่าแบบนั่งสมาธิแล้วไปเลยนี่คือนิพพานได้นะ
นะครับนะฮะ ก็ขอให้ทาง แม่ไปสู่ที่ที่ที่สงบนะครับ ครับผม
ใจด้วยนะคะ นะฮะ
มาถึงเรื่องราวของบริดนี่สเปียบ้างครับ
ประกาศข่าวดีสุดช็อกผ่านไอจีครับ
ทั่วโลกแห่ยินดีนั่นเองนะฮะ
ปลูกต้นรักหวานฉ่ำนะฮะจนน้ำตาลเรียกพี่ครับ
สำหรับคู่รักนักร้องอย่างบิทนี่สเปียร์กับแซมอัสการีนะครับผม
จนมีข่าวลือหลายครั้งว่าพวกเขาจะแต่งงานกันครับ
ล่าสุดบินนี่สเปียได้ประกาศข่าวดีผ่านอินสตราแกรม
ชูแหวนเพชรบนนิ้วนางข้างซ้าย
เป็นการยืนยันข่าวดีด้วยตัวเองว่าตอนนี้เนี่ย

แล้วกำลังคบหาดูใจกันมาเกือบเก้าปีแล้วครับนะฮะ
นี่ครับ คุณแม่ของเรานะฮะบริทนีย์สเปียร์มาแล้ว

ดูครับนี่

ระหว่างนี้พี่ก็เปิดทวิตเตอร์อ่านไปด้วยนะ
มีน้องคนหนึ่งเขาบอกว่า
เห็นพี่หนุ่มแล้วคิดถึงหัวหน้าหง

โฮมทาวน์ชาชาตอนนี้กำลังดัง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

ได้ ดังนั้นเราก็จะต้องแบบมีการถอดแมสออกอะไรอย่างนี้ถูกต้อง
แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นตากล้องเนี่ยก็ต้องมีการจำกัดคน
นะครับแล้วก็มีการถ่ายที่ต้องมีระยะห่างด้วยเหมือนกัน
เขาก็กังวลเพราะว่าเขามีลูกเล็กอย่างนี้

บางทีตัวเราคนเดียวเราอาจจะรู้ว่าพี่ระวัง
แต่ว่าหมายถึงคนอีกหลายคนที่อยู่ในกองรวมกัน
คือเอาง่ายเลยตัวอย่างคือของพี่
คือก่อนหน้านี้อย่างที่ตอนไปถ่ายโฆษณา ค่ะ
พอไปถ่ายโฆษณาเสร็จปุ๊บก็ไปเจอพี่น้องภูมิกับคนหนึ่งอืม

แต่วันนั้นคือที่ไปเจอกันไม่ได้วันที่เราถ่ายนะ

แล้วปรากฏว่าวันนั้นน้องที่อย่างที่รู้กันน้องเขาบอกเขาเป็นโควิด

เป็นโควิดปุ๊บเนี่ย กักตัวเลยนะ ถูกไหมฮะเพราะถ่ายอยู่เงี้ยแล้วคุณอยู่เนี้ยกักตัวนะ ใช่ ก็ต้อง safe อะเพราะอยู่ในกลุ่มเสี่ยงฮะ นะครับตัวนักแสดงไม่ได้ใส่แมส
จะมีการตรวจ พี ซี อาร์ ก่อนอันดับแรกหลังจากนั้นค่อยมาเป็น antigen testอืมฮึ อ่าฮะ

ความปลอดภัยของตัวเองแล้วก็บุคคลอื่นด้วย
ก็ต้องมีความรับผิดชอบร่วมกันนะฮะ
นะครับมาถึงเรื่องราวของน้องพลอยกับน้องวุ้นเส้นกันบ้าง

ทีมอวดความปังนั่งฟ้อนโร
หลังบินรัดฟ้าไปเที่ยวพักผ่อนที่สหรัฐอเมริกาครับ

สำหรับน้องพลอยเชอร์มานแล้วก็น้องวุ้นเส้นนะครับผม
ล่าสุดสาวพลอยแล้วก็น้องวุ้นเส้นเนี่ย

กระทบไหล่ซุปตาแล้วก็เซลปชื่อดังระดับโลกอีกเพียบเลย
ใครอยากชมว่าเอ๊ะไปกระทบไหล่ใครมา

โอเคนะครับเดี๋ยวคืนนี้ก็ลองไปฟังมดดำ
เขามีการแถลงดูนะครับว่ามดดำจะว่ายังไงบ้าง

นะครับแต่เชื่อว่าพรุ่งนี้พรุ่งนี้น่าจะกลับมา

หมดเวลาแล้วไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ